ถ้าเกิดพี่เบิร์ตพูดแบบนี้แล้วอยากดูที่อุบลจังเลย
เออไปไป อุบลเป็นยังไงบ้าง
เพราะเขาบอกว่าตอนนี้นะน้ำที่อุบลเนี่ยสูงสุดนี่คือสูงสองเมตร
โอ้โหยืนนี่คือมิดหัวค่ะคุณผู้ชม

ที่ ชุมชนท่ากอไผ่ค่ะเอาลง พื้นที่ใช่ วารินชำ ราบ ครับวาลินเนี่ยเนี่ย โอ้ วาลิน
เนี่ยโอ้โห วารินชำราบตอนนี้ก็ช้ำเพราะว่าดูมันจะราบไปหมดแล้วด้วยอะไรด้วยน้ำที่มัน ท่วมแบบนี้ค่ะ ใช่นี่พาไปตรวจสอบนะคะฮะ นี่ชั้นล่างไปแล้ว
เพราะว่าเจอกับน้ำท่วมแบบนี้มาหลายวันแล้ว
แล้วดูสิคะพี่บินพี่ท็อปพี่ไทยอะเนาะ
ไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วนะ ไปนานแล้วก็ยังไม่กลับกรุงเทพค่ะ ลงพื้นที่ช่วยเหลือต่อเลย เพราะว่า
ท่าทีของระดับน้ำที่อุบลเนี่ยนะยังไม่ได้ลดลงเลยมีแต่จะเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นแล้วนี่สิ ขณะที่ยังไม่ได้เจอผลกระทบแบบเต็ม ต่อให้แต่ง
เดือดร้อนขนาดนี้ ระดับน้ำในชุมชนเนี่ยสองเมตรกว่านะ ชั้นหนึ่งแบบที่ดอมบอกเลยนะคะ ว่าอยู่ไม่ได้หมาแม
ที่เลี้ยงไว้อุ้มไปเลี้ยงบนหลังคาบ้าน

ชาวบ้านก็อ้าวอยู่ไม่ได้แล้ว
ฉันจะต้องไปอยู่ศูนย์อพยพที่จังหวัดจัดไว้ให้

คนอะไปแล้วหมาแมวไก่อยู่เนี่ย
ต้องเอาอาหารไปเทไว้บนหลังคา

น้ำแข็งนิดเดียวคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าตอนนี้มาแล้วครับ
ตั้งแต่ตีสี่แล้วครับอุบลครับอุบล

นี่แหละแล้วทางพี่บิน
พี่บินเอกพันธ์ก็พาพร้อมกับอาสาสมัครเนี่ยนะคะ

แจกจ่ายถุงยังชีพน้ำดื่มอาหารที่ปรุงสุกแล้วอาหารแห้ง
มีเงินเยียวยาใส่ซองไปช่วยครอบครัวละห้าร้อย
ให้กำลังใจจับมือบีบมือเนี่ยนะคะ
แล้วก็เอาอาหารหมาแมวไปให้กับหมาแมวอาหารไก่ด้วย
ไม่ใช่แค่คนค่ะหมาได้รับผลกระทบ
แล้วหมาจรจัดมันจะลำบากขนาดไหน
เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเอามาปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดู
ปล่อยทิ้งไว้อยู่ในสาราร้างข้างทาง

เนี่ยที่บ้านหนองบ่อโพลงามที่อำเภอเมืองอุบลค่ะ

ใช่แล้วชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าสงสารจังเลยอะ

แต่ก็กังวลเหมือนกันว่าอันนี้ที่สาราค่ะ
ที่บอกว่าหมาโดนเอามาปล่อยอยู่ห้าตัวเนี่ย
ถ้าเกิดโนรูเข้ามาหมาพวกนี้มันอยู่ไม่ได้หรอก

ทีนี้ก็เลยให้ประสุทธิ์มาเอาอะไรมา
เอาตะข่ายมา มาจับไปก่อน ช่วยจับ
สุสัตว์ก็รับลูกค่ะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือวางยาสลบก่อนนะ
เมื่อกี้ที่ดิฉันบอกไปมีห้าตัวใช่ไหม
แต่จับได้แค่สามอีกสองตัวมันตกใจไงก็ วิ่งหนีไปก่อน อ่า
แล้วเดี๋ยวเช้าวันนี้ค่ะจะลงพื้นที่
ปฏิบัติการไล่จับหมาที่เหลืออีกสองตัว
คืออย่างน้อยให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
เดี๋ยวฝนตกน้ำท่วมอยู่ไม่ได้แน่นอนนะ

คุณผู้ชมยิ่งโนรูเข้ามาใกล้ประเทศไทย
เข้าเรื่อยอย่างอุบลเนี่ยโดนกันไปแล้ว
เมื่อวานนี้เขามีการประชุมซักซ้อมทุกหน่วยนะคุณผู้ชม
เป็นการประชุมของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติครับ
เขาประชุมกันที่จังหวัดอุบลราชธานี
โดยทางรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ในฐานะผอศูนย์เนี่ย ก็แถลงหลังประชุมว่า
เคลื่อนตัวของโนรูเคลื่อนตัวห่างจากเมืองดานัง

คาดว่าขึ้นฝั่งเวียดนามแล้วก็จะลดระดับเป็นพายุโซนร้อน
ก่อนจะเข้าที่สปลาวและเข้าไทย ยี่สิบเก้า กันยา
แล้วจะอ่อนกำลังเป็นพายุดิเปรชั่น

บริเวณที่ได้รับผลกระทบแน่คือร้อยเอ็ดมหาสารคาม

เดี๋ยวต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะ
ตุลาคมคุณผู้ชมสี่ตุลาคมจำวันนี้ให้ดี
ระดับแม่น้ำมูลจะสูงกว่าตลิ่งถึงสองเมตรห้าสิบสามเซน ครับ
เมื่อมีปริมาณน้ำฝนจากพายุมาเพิ่มด้วย
มันจะวิกฤตยิ่งขึ้นนะสิต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับท่านบอก
เพราะหากจำเป็นเนี่ยประชาชนอาจจะต้องอบพยพ
เคลื่อนย้ายทันทีเลยนะครับถ้าสถานการณ์มันแย่ลงเรื่อยกว่านี้นะฮะ